ต่อกันที่ประเด็นดราม่าเรื่องของหมาที่อยู่ภายในหมู่บ้าน

แต่ว่ากรณีนี้ถูกต้องโดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน
อันนี้เป็นกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เขานำคลิปมาโพสต์ว่าตัวเองกับแม่
ถูกทำร้ายร่างกายถูกฟาดด้วยไม้หน้าสามหลายต่อหลายครั้ง
บาดเจ็บจากลูกชายแล้วก็อาม่าของเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วคู่กรณีที่เป็นลูกชายแล้วก็อาม่า
มีการนำคลิปออกมาเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียล
ขอความเห็นจากโลกโซเชียลว่าจริงแล้ว

ก็มีการออกมาแสดงความเห็นกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในสังคมออนไลน์
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเบนนี่บ้องแบ๊ว
เขาโพสต์ภาพแล้วก็คลิปที่ตัวเองแล้วก็แม่
ถูกเพื่อนบ้านที่เป็นอาม่าและก็ลูกชายทำร้ายร่างกาย
เซนติเมตรฟาดเข้ามาที่หัวช่วงหลังแล้วก็แขนแล้วก็ขา
ตามร่างกายหลายจุดเลยค่ะจนตัวเขาเองก็บาดเจ็บ
อย่างภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เอามาลงในโพสต์ในโซเชียลด้วยเหมือนกันค่ะ
ในภาพก็จะเห็นได้นะคะว่าตามร่างกายของหญิงสาวคนนี้
ก็มีรอยช้ำตามตัวแขนขาหักแล้วก็ใช้ผ้ามาพันมาดามไว้อีกด้วยนะคะ
ขณะที่ในคลิปดังกล่าวก็เผยให้เห็นช่วงเวลาบางช่วงบางตอน
หลังจากที่หญิงสาวคนนี้ถูกลูกชายอาม่าทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีปากเสียงโต้กันอย่างรุนแรงเลยในคลิป
จะเห็นด้วยค่ะว่าในมือของลูกชายอาม่าถือไม้เป็นอาวุธ
ใช้ฟาดที่มาใช้ฟาดมาที่หญิงสาวแล้วก็แม่ที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยเนี่ย

มีพนักงานรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านมาห้ามปรามด้วยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนจากคลิปกันค่ะ
เป็นการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะคุณนะคะ ด้วยอารมณ์โมโหนะ
ใช่นะคะดราม่าของเรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ
ยังมีความเคลื่อนไหวของอีกฝั่งที่เป็นลูกชายของอาม่า
บอกว่าเหตุการณ์เกิดจากเรื่องหมา
สาเหตุคือหมาที่เขาโทรไปแจ้งให้สำนักงานเขตมาจับหมาที่เห่า
เพราะว่าสงสัยไม่มีเจ้าของก็เลยโทรแจ้งเพื่อให้เข้ามาจับหมา
ทำให้สองแม่ลูกไม่พอใจมาด่าว่ากันหลายครั้ง
ภายหลังลูกชายของคู่กรณีก็มาเอาคืน
แล้วก็มาหาเรื่องเจ้าตัวในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ก็เห็นได้ว่ามีการใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันที่ค่อนข้างรุนแรง

กระทั่งลูกชายของคู่กรณีก็มาชกต่อยเจ้าตัวหลายต่อหลายครั้ง
คลิปนี้ไม่เห็นช่วงเวลาที่ที่ว่าต่อยกันเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามีบางช่วงบางตอนอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน
ชมคลิปต่อเนื่องกันจากคลิปเมื่อสักครู่ค่ะ
อ่าอ่าพูดดิแจ้งมาทำไม แจ้งมาทำ ที่แจ้งว่า
ครับอะ แจ้งเพื่อให้เข้ามาดู ดูเพื่ออะไรครับ เอาหมาเห่า แจ้งเพื่ออะไร ดูเพื่ออะไรอะ หมาทุกคน หมาเห่าอะครับ

ก็ต้องเผาดิพี่ไม่ได้เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวหรอก

อยากอยากฟังอยากฟังครับจะได้มีเหตุผล เหตุผลต้องมี ถูกต้องครับหมาเห่า ชนะ

แค่นั้นนะ โอ้น้องทำไมใจร้อนงี้วะ

คือยังไม่รู้ว่าจะจบอย่างไรเลยเรื่องนี้

ครับเอาตรงในโลกโซเชียล

หมามันเห่าหรือหมากัดกันแต่คนอย่า กัดกัน

คือเข้าใจไหมเขาวิภาควิจารณ์กันตรงแบบนี้นะครับ

บางทีการเป็นเพื่อนบ้านกัน
คือคือตอนนี้ เราดูแล้วเราก็ถอนหายใจ

ตอนนี้เขาไปแจ้งความดำเนินคดีกันแล้วนะคะทั้งสองฝ่าย
และที่สำคัญค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปขยายความต่อ
เดี๋ยววันนี้จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ท้ายที่สุดแล้วดราม่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
คุณผู้ชมติดตามได้นะคะในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำวันนี้
จะได้ติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้กันค่ะ
คือที่เราติดตามเราอยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจกันด้วยดี

คือให้ยกเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างของคนที่เป็นเพื่อนบ้านกัน
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันสังคมเดียวกัน